มีโศกนาฏกรรมหลายกรณีนะครับ
เกิดจากทหารที่ผ่านศึกสงคราม
และก็ต้องเผชิญกับความผิดปกติทางจิต
จากการที่ต้องไปเจอกับเหตุรุนแรง
ซึ่งโรคนี้ไม่ได้เกิดกับทหารเท่านั้นนะครับ

ที่ชาวอาฟกันก็ต้องเจอกับเหตุร้ายรายวัน
เช่นระเบิดฆ่าตัวตายการยิงกัน
หลายคนเห็นเพื่อนตายไปต่อหน้าต่อตา
พวกเขาเหล่านี้ต้องการจิตแพทย์ให้คำปรึกษา
แต่ปัญหาก็คือยังมีจิตแพทย์ไม่เพียงพอ

ที่ยังคิดว่าการไปพบจิตแพทย์

หรือว่าคนที่เป็นบ้าเท่านั้นครับ
เหตุระเบิดฆ่าตัวตายกลางที่ชุมนุมเรียกร้อง
ให้มีการยุติการเลือกปฏิบัติต่อชาวชีอะฮาซาร่า
ชนกลุ่มน้อยในอัฟกานิสถานกลางกรุงคาบู
เมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา
ที่ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตกว่า แปดสิบ คน

ยังคงทำให้โซเฮียราฮาเชมิ
นักศึกษาวัย ยี่สิบสาม ปีบอกว่า

เพราะเพื่อนสนิทของเธอหลายคนต้องเสียชีวิต
หรือบาดเจ็บจากเหตุระเบิดที่เกิดขึ้น

และรู้สึกผิดที่ชักชวนให้ชาวฮาซาร่า

ฮาเชมิบอกว่าต้องการความช่วยเหลือ
ผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิต
แต่สำหรับประเทศที่เสียหายจากภัยสงคราม
จำนวนจิตแพทย์และนักจิตวิทยา

มีนักจิตวิทยาหลายร้อยคน

ตามคลินิกทั่วอัฟกานิสถาน

โดยเงินบริจาคจากต่างประเทศ

หากบอกพวกเขาให้ไปพบจิตแพทย์

ว่ามีปัญหาสุขภาพจิต

ที่เกิดจากความเครียดและความบอบช้ำ

จากการติดตามข้อมูลโดยสหประชาชาติ
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง พบว่า

เกือบ สองหมื่นสามพัน คนที่เสียชีวิตจากสงคราม
และอีกกว่า สี่หมื่นหนึ่งพัน คนที่ได้รับบาดเจ็บ
ซึ่งสำหรับประเทศที่มีประชากร สามสิบ ล้านคน
หมายความว่ามีเพียงคนจำนวนน้อย
ไม่ได้รับผลกระทบจากความรุนแรง

กำลังเผชิญบาดแผลทางจิตใจจากสงคราม

ทั้งทางเศรษฐกิจการเมืองและสังคม

คาดหวังว่าเขาจะเลี้ยงดู

ก็จะถูกกดดันและเกิดความเครียด
นำไปสู่ปัญหาสุขภาพจิต
และสำหรับสังคมอัฟกานิสถานที่ชายเป็นใหญ่

สำหรับผู้หญิงในการขอความช่วยเหลือ
หากมีปัญหาสุขภาพจิต

ที่ทำให้ผู้หญิงไม่กล้าไปพบจิตแพทย์
เพราะความเชื่อที่ว่าปัญหาสุขภาพจิต

ดังนั้นการรับการบำบัดสุขภาพจิต
สำหรับผู้หญิงจึงถูกมองเป็นเรื่องผิดปกติ
อย่างไรก็ตามสมาคมจิตวิทยาสากล

อีกไม่กี่เดือนข้างหน้าจะอบรมนักจิตวิทยา

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน